รองนายกรัฐมนตรีนั้นก็เตรียมเสนอคอรมอใช้งบกลางนะครับ
โดยนายสมคิตจาตุศรีพิทักษ์รองนายกรัฐมนตรี
กระจายไปในแต่ละจังหวัดให้เชื่อมโยงการทำงานกับหน่วยงานในแต่ละจังหวัด
โดยให้ขับเคลื่อนไปพร้อมกับงบประมาณของภาครัฐ
ด้านนายอุตมะสาวนายนนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมบอกว่า
คือกลุ่มที่เริ่มทำธุรกิจแต่ไม่มีเงินทุน กลุ่มที่ต้องการอัปเกรดธุรกิจ
เช่นต้องการจะปรับเปลี่ยนเครื่องจักรหรือซอฟต์แวร์
หลังจากจัดตั้งกองทุนเรียบร้อยแล้วครับสถาบันการเงินของรัฐและเอกชน
เบื้องต้นจัดวางบทบาทให้กระทรวงพาณิชย์เป็นแกนนำในการพัฒนากลุ่มอุตสาหกรรมเกษตรแปรรูป
นำร่องก่อน เก้า หมู่บ้านใน เก้า จังหวัดนะครับ